เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังคลิปนี้พร้อมกันว่าน้องเนี่ยพูดว่าอะไรเอาไปฟังกันเลยค่ะ

ไม่ตองนี่ไม่รู้นะว่าพูดโยเยตามภาษาเด็ก
แต่ว่าได้ยินตอนท้ายน้องเป่าออกเสียงดี
ดิฉันว่าไม่โยเยนะชัดอยู่นะ

ก็ไม่ใช่อะไรหรอกคุณคือลุงวูดดี้เนี่ยอยากจะให้ทุนการศึกษาหลานสาว

ถ้าเรียกชื่อลุงได้จะจ่ายสองแสนบาท
ในที่สุดหนูน้อยขวัญใจมหาชนก็ไม่ทำให้ลุงวูดดี้เขาผิดหวังนะคะ
ออกเสียงดี้ดี้ชัดแจ๋วเลย
ทีนี้ก็ถึงเวลาตามล่ารางวัลสิคะ
คุณแม่กุ๊บกิ๊บก็รีบจัดแจงโพสต์คลิปวิดีโอเป็นหลักฐานลงไอจี
พร้อมกับแท็กถึงคุณลุงใจดีให้มาจ่ายตามสัญญา
แถมยังติดแฮชแท็กสุดฮาอีกว่า

เรียกดี้เสมอแม้เธองอแงฮ่าฮ่าฮ่า

จริงฝ่ายคุณลุงรับทราบแล้วก็ต้องเตรียมเงินรางวัลไว้ให้ตามสัญญานะคะ
ส่วนต่อจากนี้จะมีใครกล้าท้าเจ๊เป่าอีกหรือไม่

เพราะหนูเป่าเนี่ยเพิ่งจะคว้าเงินสดจากผู้จัดการคนดัง

แสนบาทถ้ายังจำกันได้ ใช่เอ๊ะเงี้ย ใช่ คือพี่เอเนี่ยชัดมากเหมือนกัน เอเนี่ยหนึ่งแสน ดีดีเนี่ยสองแสน ค่ะถูกคุณแล้วดูสังเกตดูคลิปเมื่อสักครู่นี้

เพราะว่าเขาบอกว่าตอนก่อนที่จะพูดดี้อะ
ผ้าเม้มปากเนี่ยเออน่ารัก คือแบบเป่าเปานี่คือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นซุปตาที่โกยเงินได้มากอีกหนึ่งคนนะ
เราสองคนก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกันดูทุกวัน
มีใครจะให้มากกว่าสองแสนไหม
คือถ้ามีตังค์เนี่ยก็เตรียมจะให้เหมือนกันแต่ก็นะไว้ก่อน จะให้เรียกว่าอะไรคะป้าป้า
ไม่ พี่อย่างนี้สิคะลูก